คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องของศึกเจ้าของหอ
กับคนที่เป็นคนเช่าเป็นปัญหากันมานาน
คนเช่าเองก็เคยย้ายออกไปนานแล้วกลับมาอีกรอบ
ก็ยังมาทะเลาะกับเจ้าของหออีก เจ้าของหอเป็นผู้หญิงนะ
ใช่แล้วประกอบกับความเมาเข้าไปอีกเขาบอกว่าไปเอามีดดายา
ฟันตีใส่หัวเจ้าของหอผู้หญิงอะแล้วเธอเนี่ยเจ็บสาหัสเจ็บหนักเลยเหมือนกันนะคะ
แล้วเขาทำเพราะอะไรยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
โอ้นี่แหละค่ะ ถามกลับมาล้างแค้นเหรอหายออกไปนานแล้ว

เขาตอบเป็นฉากเลยว่าทำไมต้องกลับมาล้างแค้นผู้หญิงคนนี้นะฮะ

แต่ตอบทุกคำถามจริงนะฮะ
แต่ว่าตัวเขาเองก็บาดเจ็บด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่ามีคนมาช่วยกันจับตัวเขาไว้

คุณดูแลหอชื่อนัทธวันอายุสามสิบแปดปีค่ะ

ฟันเข้าที่บริเวณแขนหนึ่งแผลแล้วก็บริเวณศีรษะ
แล้วอย่างที่บอกว่าตัวผู้ก่อเหตุคือคนเมื่อกี้ชื่อนายปิยพร

ยังอยู่ใกล้กันอยู่เลยนะ ใช่ค่ะตำรวจก็มาถึงแล้วค่ะ
ก็เข้ามาก็มาดูแลคนเจ็บก่อนแล้วก็เข้าไปสอบถามพูดคุย
เพราะว่าจริงแล้วคนก่อเหตุก็เจ็บเหมือนกันนะคะ
สภาพเมาไม้มีดที่ท้ายไดย่าอาวุธที่ก่อเหตุ
ก็ถูกทิ้งอยู่ใกล้กับกำแพงห้องเช่าตรงนั้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงห้องเช่าที่ไม่มีชื่อนะคะ
อยู่ในหมู่บ้านดงสรรเงินค่ะอำเภอเมืองลำปางค่ะ

ด้ามยาวสนิมก็ขึ้นแล้วนะฮะ

ทีนี้คือนักข่าวของเราเลยก็เลยรอสอบถามดูค่ะ
ถามทางด้านของคุณนัทวันเองก็เล่าแบบนี้บอกว่า
ตัวปิยพรคนก่อเหตุที่มาตีเธอเอาไม้เอามีดดายามาฟันเธอเนี่ย

บอกว่าคนทำอะที่ตีฉันเนี่ยเนี่ย
เคยทำงานก่อสร้างกับสามีฉันมาก่อน
เวลาเมาทีไรชอบร้ารานชาวบ้านมีเรื่องกันมานานแล้ว

นายปียพรเคยเก็บข้าวของออกไปตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
ย้ายกลับมาอยู่ที่เดิมที่หอของเธอได้สามเดือน
จนกระทั่งมาเกิดเหตุแบบนี้กับเธอ
วันนั้นคืนเกิดเหตุเนี่ยปิยพรนั่งกินเหล้าในหอพัก

เอะอะโวยวายค่ะเธอเป็นเจ้าของคนดูแลห้องเช่า
ก็ต้องไปตักเตือนและเธอเนี่ยพาแฟนไปด้วยเพราะกลัวจะมีปัญหา
กลายเป็นผู้ก่อเหตุด่าสวนกลับมา
แฟนเธอไม่พอใจเลยมีเรื่องกันไง
พอมีเรื่องกับแฟนเธอเธอเลยนี่แหละคือคนที่เข้าไปห้าม

จังหวะเธอยืนหันหลังปิยพรหยิบมีดดายาฟันเลยค่ะ
แล้วตอนนั้นชาวบ้านที่อยู่ใกล้แถวนั้น
ก็กรูกันเข้ามาช่วยและลุมประชาธรรมค่ะ
นี่ฮะน้องเป็นขนดูแลนะเจ้านะฮะ
เธอเป็นชาวเหนือนะแล้วก็บอกว่า
คนก่อเหตุมาทะเลาะกับอ้ายคือทะเลาะกับพี่คนอื่นเขา

ทีนี้ทางด้านของนายปียพรคนก่อเหตุ

มีเรื่องมานานแล้วกับตัวคนเจ็บ

เพราะว่าภรรยาเป็นคนลำปาง

ตุนะคะตำรวจทำยังไงอะหามนะเมื่อกี้ ต้องใช้วิธีหามเขาออกไปไปขึ้นรถกระบะอย่างทุลักทุเลเพราะเจ้าตัวเมามากจริงๆค่ะอะต้องดำเนินคดีกันต่อไปครับ
ส่วนสามีของคนดูแลหอก็คือ

คุณประสิทธิ์อายุสามสิบแปดปีเล่าแบบนี้
ตอนเกิดเหตุผมมาเข้าไปยื้อแย่งมีดนะ

ตัวเองก็ถูกฟันเหมือนกัน
ฟันที่แขนหนึ่งครั้งแต่ฟันไม่เข้าหรอก

แต่คมมีดเขาเนี่ยไม่ระคายผิว
แค่เป็นรอยแล้วเขามีความเชื่อ

เดี๋ยวดูว่าพี่เขาโชว์ไหม ฟันสองทีทีแรกคือที่แขน พอผมยื่นยื่นมือเข้าไปจะจับมีดเขา ก็ฟันตรงหัวอีก พอเขายกมีด
เขาฟันหัวผมอีก แรงครับไฟคือเหมือนมีอะไรไฟออกตาเลยครับ ครับ ไม่ครับ ฟันแรงไหมอะ ก็คือเป๊กเลย เราเข้าไหม ไม่เข้าแล้วเราสักอะไรอะครับ สักยันต์หลวงพ่อเปิ่นมาครับ
สักตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วอะ สิบเจ็ดสิบแปด

โอ้โหฟันแรงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
พี่เอาแขนรับไม่เข้าแขน

นี่ยันที่เขาศักดิ์ไว้แต่มีรอยนะ

พี่ก็บอกว่าฟันจนเหมือนไฟออกตา
เหมือนไฟแลบเหรอ ก็งงเขาเหมือนกันนะ
เหมือนกับแบบพอฟันแรงหรือกระแทกแรง

แต่โดนหัวพี่เขาไฟแลบคุณ

แต่ทีนี้ถามว่าจะเอาไว้ยังไงต่อไหม